มาดูเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าหนี้เนี่ย

คือเขาเปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือแล้วก็ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ
ทีนี้ก็มีลูกค้าคนหนึ่งก็เป็นลูกค้าประจำอะค่ะ
ชื่อว่านายเอ๋นะก็เอาโทรศัพท์มาซ่อมเป็นประจำ
แต่ว่าคือซ่อมแล้วไม่ได้จ่ายเลย
เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันมาจ่ายให้นะ

เออก็โอเคคือมันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วนายเอก็จ่าย
ครั้งล่าสุดเนี่ยบอกว่าอีกสองสามวันจะมาจ่าย

ฝากเพื่อนไปทวงบอกฝากไปบอกเอด้วยนะ

ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละค่ะเอ๋มาที่ร้านเลย

เครื่องโชคมอเตอร์ไซค์ใส่หน้ากระจกร้านแตกหมดเลย
แล้วก็ทำท่าว่าจะเข้ามาต่อยเจ้าของร้านด้วย
แต่เขาหลบทัน แล้วเนี่ยก็ออกไป
แล้วกลับมาอีกรอบมาคว้า มาคว้าไอ้โชคที่เคลี้ยง เอากลับ อีก ใช่ คือเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านจับไว้ได้
มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเครื่องก่อนเลยค่ะแล้วก็เข้ามาเหมือนจะต่อว่าพูดคุยอะไรกันกับเจ้าของร้านแล้วก็ทำท่าจะต่อยเห็นไหม เออ ร้านหลบได้

เสร็จแล้วเขาเดินออกไปเหมือนว่าจะกลับแล้ว
เดินไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเหมือนจะไปเหมือนจะไป

วงจรปิดมันไม่มีแบบเสียงให้เราฟังว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่ว่าก็นี่ทำมือล้วงเข้าไปในกระเป๋าเหมือนจะชักปืนมาขู่ด้วย
แล้วเนี่ยค่ะ ยัง ไม่จบไม่จบไม่ จบ
เดินจนถึงรถแล้วนะถึงรถแล้วนะอ่า

ที่โทรแจ้งตำรวจแล้วนะคะก็ยังไม่จบอะยังขี่ยังยังคล่อมอยู่เนี่ย
แล้วก็ยังโวยวายกันอยู่แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเดินกลับมาเอาโชคที่คว่างไว้ค่ะ
กลับไปด้วยก่อนที่จะนี่นี่นี่ภาพเนี่ย
คือเจ้าของร้านเขาก็งงมากนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ทีมข่าวเราเนี่ยพอรู้เรื่องนี้ปุ๊บก็เลยลงพื้นที่ไปที่ร้านมือถือที่เกิดเหตุเลย
มันอยู่ในตลาดไทยประกันซอยหนึ่ง วันนี้ร้านยังไม่เปิดนะคะ
เพราะว่ามีช่างเนี่ยมาซ่อมแซมภายในร้านแล้วก็เจอของกลางค่ะ
เป็นโชคมอเตอร์ไซค์สองอันที่ถูกคว่างเข้ามาในร้านเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็เก็บเอาไว้ในตะกร้า
นายซีขออนุญาตบอกนามสมมุตินะคะเป็นเจ้าของร้านเขาก็เล่าบอกว่า
เขาให้ปากคำกับตำรวจไปแล้ววันนี้นี่แหละ
ว่าคนที่เอาโชคมอเตอร์ไซค์มาคว่างใส่ร้านเนี่ยคือลูกค้าของเขาเอง
ชื่อว่านายเอ๋นำมือถือมาซ่อมราคาค่าซ่อมเนี่ยมันหนึ่งพันสามร้อยบาท
นายเอบอกว่าเออเดี๋ยวอีกสักสองสามวันเดี๋ยวมาจ่ายเงินให้
เขาก็โอเคเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำแล้วก็เคยทำแบบนี้มาแล้ว
ก็จ่ายเงินด้วยดีไม่เคยผิดชำระไม่เคยผิดกำหนดเลย
จนกระทั่งยี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาแล้วอะค่ะนายเอ๋ก็ยังไม่เอาเงินค่าซ่อมมาจ่ายสักที
พอดีนายซีเจอเพื่อนนายเอก็เลยฝากเลยบอกว่าไปบอกเอทีนะว่าให้เอาเงินมาจ่ายได้แล้ว
เท่านั้นแหละค่ะครึ่งชั่วโมงผ่านไปนายเอก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเลยเครื่องโชคเข้ามาเต็มเต็มเลย
กระจกเนี่ยแตกระจายตะโกนท้าทายทำท่าจะต่อยเรียกออกมานอกร้าน
ไปต่อยกันเลยทำมือล้วงกระเป๋าบอกมีอาวุธปืนด้วย
ทำท่าเหมือนจะหยิบปืนมาขู่ คมขู่ตลอดเวลาไม่จบไม่สิ้น
ไม่มีใครกล้าออกไปนอกร้านนะคะขนาดนี้แล้วเพราะว่าก็ไม่มั่นใจว่าจะยังไง
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะสิ่งหนึ่งที่นายซีพูดก็คือว่า
ตอนนี้ที่อยากคุยไม่ได้อยากคุยกับนายเอ๋นะอยากคุยกับเพื่อนนายเอ๋
ที่เขาฝากไปทวงเงิน อยากรู้ว่าไปพูดอีท่าไหน ว่าไปพูดอะไร
หรือไปบอกอะไรนายเอ๋ถึงกลับมาด้วยท่าทีเกรี้ยวกราด
แล้วก็ใช้ความรุนแรงขนาดนี้ซึ่งค่าเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
สองหมื่นกว่าบาทนะคะ เขาพูดว่า ให้ออกมานอกร้าน
ครับเขาจะยิงให้ดูเขาบอกครับเขาข่มขู่แล้วก็ทำท่าชักเข้าชักออกในกระเป๋า
พวกเราก็ไม่กล้าออกไปกลัวเขามีอาวุธปืนอยากจะฝากบอกว่าเขาก็ไม่น่าจะทำอย่างนี้ครับ
ทำเกินไปเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่เคยเข้ามาร้านเราไม่เคยคุย
กระทั่งน้ำดื่มก็เคยเอาให้ดื่ม ไม่น่าจะทำขนาดนี้
แต่แต่ตามจริงมีอะไรมันก็คุยกันได้มันก็บอกกันได้
ยังไม่มียังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเนี่ยเป็นคนง่ายสบายอยู่แล้ว
ถามว่าเรากลัวไหม เราไม่กลัวหรอกครับแต่ว่าเราใช้คำว่าระแวงแบบลูกเมียเราอยู่อย่างเงี้ย
เผื่อไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาทำอะไรยังไงตอนไหนบางทีเราไม่อยู่
หรือลูกเมียเราอาจจะนั่งอยู่ก็ได้อย่างนี้ใช่ปะล่ะครับ
อ่าทีนี้ไปฟังมุมในเอดูหน่อยดีไหมคะ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปทางเฟซบุ๊กของในเอค่ะคนที่มาก่อเหตุนะนะ
เอ๋บอกว่าจริงแล้วเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะ
นี่ไงผมไม่ได้เป็นอย่างในข่าว ไม่ได้เป็นอย่างในข่าวนะ
นิสัยไม่ได้เป็นแบบนี้สาเหตุที่ลงมือเนี่ย
เพราะว่าถูกอีกฝ่ายนึงดูถูกฝ่ายเจ้าของร้านอะ
ถูกดูถูกมาหยามศักดิ์ศรีเหมือนเขาเป็นขอทาน
เอ๋บอกเอ๋ไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนแต่ถ้าถูกทำร้ายก็จะตอบโต้ทันทีเนี่ย
แล้วก็ถามไปว่าแล้วเงินที่ไม่ได้จ่ายเขาอะ
บอกว่าเงินมีแต่ไม่จ่าย มีแต่ไม่จ่าย
เพราะในซีนิสัยไม่ดีก็เลยไม่จ่าย ตอบแบบนี้ เอ๊ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าวันเกิดเหตุน่ะไม่ได้ขู่ใครนะ
แล้วก็ถ้าในซีแน่จริงนะไม่ต้องถอนแจ้งความ
ก็แจ้งความว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจ่ายค่าเสียหายให้ทั้งหมด
นี่เอ๋บอกแบบนี้ สรุปว่า
เพราะว่านายซีนิสัยไม่ดี ไม่ได้สิเป็นหนี้

แต่เขาซ่อมให้แล้วไงเขาซ่อมมือถือให้คุณแล้วนะคะ

แล้วก็นำรูปถ่ายคนก่อเหตุให้ดูเพื่อยืนยันตัวแล้วล่ะ
นายเอ๋เนี่ยก็คือนายสมชายผู้งามชื่นนี่แหละค่ะ
ชุดสืบสวนก็ไปที่บ้านของนายสมชายหรือนายเอ